เป็นทั้งพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐและเป็นภาพข่าวนะฮะ
กองปราบล็อกจับอดีตทนายสุกิตคาโรงพัก
นายสุกิตนี่หน้าแดงเลยตอนโดนจับนะฮะ

ทีนี้ต้องเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังก่อนตั้งแต่วันจันทร์นะ
ที่ทางด้านนายอัจฉริยะแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
แล้วก็คุณบีฟักโกสไปที่กองปราบ
เพื่อที่จะแจ้งความเอาผิดกับนางสาวแสงสุริยเทพ

แล้วก็มีการประทับทรงองค์พระมหากษัตริย์ในอดีต
และเป็นปฏิบัติการของนายอาชียะในการปราบปรามร่างทรงเลยนะฮะ

ก็ดรสุกิตเขาก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องข้อกฎหมาย
ก็พากันไปที่สนพหนโยธิน
จะไปแจ้งความกลับนายอัจฉริยะ
ข้อหาก็คือเรื่องของการหมินประมาท

ครับก็กำลังอยู่กันโรงพักดีเนี่ย
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีตำรวจกองปราบ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

บุกเข้ารวบตัวทนายสุกิต

กลางวงที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ผมเองก็เข้ามาในคดีนี้เนี่ย

ก็เห็นว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นร่างทรงของ พระมหากษัตริย์อะไรเนี่ยนะฮะ
แต่จริงเขาไม่มีเลยที่บ้านเขาไม่มีเครื่องแบบสักอัน
แล้วก็คลิปเนี่ยเป็นตั้งสองชั่วโมงกว่า

ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ขออนุญาตเชิญเลยครับ สวัสดีพี่ อ่าได้ ได้ได้

ได้มีอะไร รองสารวัตรกองกับการ
ให้ท่านจับตัวนายสุกิจภูลศรีเกษม

การกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ

ภายอายุความ ยี่สิบ ปี ครับ
นับตั้งแต่วันที่สี่ กุมภา

ครับ เชิญเชิญเชิญเชิญเชิญครับ อันนี้เป็นกรณีไหนครับ ไม่รู้เขาบอกว่าผมเขาหาว่าผมบุกรุกป่าไม่เป็นไร

อ่าเนี่ยคุณผู้ชม

แรกนะที่ทางตำรวจกองปราบ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ งั้น

กันไว้ก่อนเลยไหมเดี๋ยวไปห้องลงบันทึกประจำวัน

พยายามที่จะเชิญตัว

ขัดขืนจนกลายเป็นช่วงวินาที

ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจ

กลายเป็นภาพที่โอ้โหเมื่อวานคนถามว่า

เพราะว่าขณะที่นายสุกิตอยู่บนพื้น

แต่ตำรวจก็บอกว่าคุณอย่าดิ้นเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายนะคุณอย่าดิ้น
ผมขออนุญาตที่จะจับกลุ่มตัวคุณ

หายใจไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย กุญแจมือมากุญแจมือมาเฮ้ย
แจมือ แจมือมา เฮ้ย เฮ้ย เอาน้ำก่อนทำให้น้ำก่อนนะดี อย่าดิ้นอย่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นช่วงจังหวะ
ที่หลังจากเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็มีการห้ามไม่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ย

แต่ทีนี้ห้องมันเป็นกระจกมันก็เลยถ่ายเห็นได้ชัด
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวบางส่วนที่เข้ามารออยู่ในห้องอยู่แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็รอให้ทนายสุกิตอารมณ์เย็นลงก่อน

ถึงเรื่องข้อหาต่างที่ถูกแจ้ง

ใช่ค่ะก็หลังจากที่คลายเครียดลงแล้ว

ลงบันทึกการจับกลุ่มใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็พาตัวไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งตอนที่ออกมาผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกัน
นายสุกิตก็กล่าวสั้นบอกว่า

ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ได้บุกรุกป่าสงวน

มันฟ้องร้องกันตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว
แล้วก็อายการสั่งไม่ฟ้อง
ผมเล่าให้ฟังดีกว่าเรื่องของคดีว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ

มีการรับคำร้องเรียนจากประชาชน
ว่ามีผู้บุกรุกในพื้นที่ป่าที่หมู่๘
ตำบลด่านแม่ละเมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หัวหน้าอุทยานตากศิลป์มหาราช
และเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพวที่จังหวัดตาก
รวมถึงเจ้าหน้าที่บกปทศร่วมกันตรวจสอบ
พบนายบรรพฤษอาจวงศาและนายสำรวยพรเจริญอยู่ในพื้นที่

แล้วก็ทั้งสองคนให้การว่ารับจ้างเฝ้าสถานที่
และทาสีอาคารบ้านพักของนายสุกิตภูลศรีเกษม

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ว่ามันเป็นอะไรพื้นที่ไหนอย่างไร
ก็พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างอาคารหลายหลัง
มีรถแบ็คโฮลกำลังทำงานอยู่มีเครื่องปั่นไฟ
และที่สำคัญในบ้านในอาคาร
ยังพบซากไก่ฟ้าหลังเทาสองซากซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
และพื้นที่แห่งนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าแม่ละเมาอุทยานแห่งชาติตากศิลปมหาราช
เป็นป่าต้นน้ำชั้นคุณภาพนะ
การบุกรุกพื้นที่ป่าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายต่อรัฐ
แล้วก็พบว่านายสุกิตไม่มีกรรมสิทธิ์ในการครอบครอง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ร่วมกันยึดอาคารสิ่งปลูกสร้าง

แล้วก็มีการแจ้งความไป
ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสพพว.
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโอนคดีนี้ให้พนักงานสอบสวน
บกปทศ บังคับใช้ตามกฎหมาย ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนเป็นที่แน่ชัด
เชื่อว่ามีผู้ร่วมกระทำผิดชัดเจน
ในการบุกรุกพื้นที่ป่าแห่งนี้
ก็เลยเกิดเป็นการจับกลุ่มตัวทนายสุกิตในที่สุด
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่ไปร้อง
คือใครรู้ไหมคะ คือนายอัจฉริยะเรืองเรืองรัตนพงศ์นั่นเองนะคะ
นางสาวแสงสุริยเทพภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ

คือตอนที่ให้สัมภาษณ์เธอก็ค่อยแบบถอยออกมาค่ะ
แล้วก็มีการบอกคนสนิทหลังจากนั้นปุ๊บ

ทนายสุกิตจะมาช่วยฉันแต่จะถูกจับซะเอง

ใช่ค่ะทีนี้คือคนในโลกโซเชียลเขาก็แบบ

แล้วก็กลับไปก่อนไม่ได้แจ้งความ
หลังจากนั้นเวลาผ่านไป สาม ชั่วโมงคุณผู้ชม
นางสาวแสงสุริยเทพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ที่สนพหนโยธินรอบนี้มาแจ้งความนะ

มาพร้อมกับทนายก็คือนายเกียรติคุณต้นยาง

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังช่วงนี้ที่ให้สัมภาษณ์กันหน่อยนะคะ ขออนุญาตมาแจ้งแจ้งความนะคะดำเนินคดีเพราะว่าดิฉันเป็นผู้เสียหายทั้งหมดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตามสื่อต่างๆนะคะแล้ว มีกลุ่มคนที่ให้ข่าวบิดเบือนดิฉันก็ต้องออกมาชี้แจงให้สังคมได้รับทราบนะคะความจริงนะคะวันนี้ก็มา
แจ้งความหมิ่นประมาทดิฉันค่ะ ไม่มีการรับเงินนะคะ ช่วยให้ข่าวที่ถูกต้องด้วย แล้วก็ไม่มีการรักษานะคะ

ไม่ได้มาเพื่อประทับทรงและรับเงินอะไรทั้งสิ้นนะคะ
นี่แหละค่ะอันนี้คือมันเป็นคดีในคดีอีกนะคุณผู้ชม
คือมันมีหลายคดีที่เกี่ยวข้องกันที่สนพหนโยธินเนี่ยนะคะ
ส่วนทางเรื่องของปทศเรื่องของนายสุกิตเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้พอสอบปากคำนายสุกิตเสร็จแล้ว
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแม่สอดช่วงนี้ค่ะหกโมงเช้าวันนี้เลย
ส่วนนายสุกิจก็แจ้งความตำรวจชุดจับกุมในข้อหาการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

ตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าอย่าจัดอย่าจัด

อัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วแล้วก็เขามาดำเนินการใหม่

ไม่มีผมไม่ได้ยุ่งไม่มีชื่อสักตัวหนึ่งเลย

เดี๋ยวก็ว่ากันก่อน เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
ทนายสุกิตก็ถูกควบคุมตัวนะฮะแล้วก็ประกันไปสองแสนบาทนะครับ